ครับผมเอาชวนไปเที่ยวเลยแล้วกัน
เทศกาลชมวานทานปูหนึ่งปีมีครั้งเดียวที่หาดเจ้าสำราญครับ
เทศบาลตะบนหาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ร่วมกับกลุ่มเรือชมวานในพื้นที่
พานักท่องเที่ยวลงเรือชมวิถีชีวิตของวานบรูด้านะครับ
เทศกาลชมวานทานปูหาดเจ้าสำราญครั้งที่เจ็ด
ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตุลาคมนี้ หนึ่งปีมีครั้งเดียวครับ
ต่อการชมสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ระหว่างเดือนตุลาคมถึงธันวาคมของทุกปีครับคุณผู้ชมครับ
จะเป็นช่วงที่วานบรูด้าเนี่ยเข้ามาหากินในท้องทะเลอ่าวไทยรูปตัวกอ นะฮะ
ทำให้นักท่องเที่ยวสามารถล่องเรือออกไปเที่ยวชมชีวิตตามธรรมชาติได้
ซึ่งเวลาดังกล่าวเนี่ยนักท่องเที่ยวมีโอกาสพบเห็นวาฬบลูด้าหากินได้อย่างใกล้ชิด
จังหวัดเพชรบุรีครับโดยเทศบาลตะบนหาดเจ้าสำราญนับเป็นพื้นที่แรกนะ
ที่จัดให้ชาวประมงที่ว่างเว้นจากฤดูหาปลาเนี่ยนะครับ
เอาเรือประมงนี่แหละที่จอดไว้เฉยๆเนี่ยมาให้นักท่องเที่ยวเช่าเหมาลำลงไปดูวาฬบรูด้ากันนะครับ
จนเป็นที่ขึ้นชื่อและเป็นที่นิยมในกลุ่มการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
นอกจากนี้ครับอันนี้แหละฮะอันนี้ไฮไลท์ของพวกเราสามคนนะครับ
คือหาดเจ้าสำราญยังเป็นแหล่งปูม้าขึ้นชื่อในภูมิภาคนี้ครับ
จึงทำให้เทศกาลชมวานบลูด้าทานปูนะฮะชมวานทานปูเนี่ยนะครับ
หาดเจ้าสำราญเป็นที่นิยมในทุกๆปีของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
แต่ปีนี้ชาวต่างชาติอาจจะน้อยสักหน่อยนะครับซึ่งภายในงานก็มีการออกร้านนะครับ
ต่อยอดธุรกิจสินค้าอาหารทะเลที่นะครับมีกันมากมายกว่า เก้าสิบ ร้านด้วยกัน

อยากไปอะพี่เบิร์ตพาไปหน่อยสิ